ข่าวนี้ให้จบแล้วคุณผู้ชมจะว่ายังไง

หลังจากที่เราเล่าข่าวนิ้งกับโหน่ง
คือผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เขาไปกินเหล้าที่บ้านผู้ชาย
ถูกใจกันเอาคบกันได้ไม่กี่วัน
จะให้ผู้ชายไปสู่ขอ
และทีนี้มันตกลงเรื่องสินสอดกันไม่ลงตัวค่ะ
ทีนี้ฝ่ายชายเทงานมั่น
ฝ่ายหญิงก็โอ้โหฉันอับอายขายหน้าเหลือเกิน
เมื่อวานนี้นะให้นักข่าวมาเป็นโซ่ข้อกลาง
ประสาน ฝ่ายหญิงกับแม่เนี่ย
มาที่บ้านของผู้ชายมาเจอกับพ่อฝ่ายชาย
แต่อื้อหือเผ็ดแล้วก็เดือดปุดๆจริงๆ

กูสิไหมมันขึ้นนี่นะ มึงเข้ามาในเฮียนกูเนี่ย

กูนี่เฮ้ยมึงผิดวะ บ่มึงยังมาเมีย
เต็งหัวใจกูครับปะนั่นแหมมึงเข้ามาเนี่ยมึงหนีแล้วมึงไล่
พ่อแม่สิฆ่ามึงกูอุตส่าห์ไปมึงเอาความใหม่ โอ้โห
โอ้โหพ่อฝ่ายชายนะมาเต็มนะฮะ
อยากจะเอาน้ำเย็นให้คุณพ่อก็ดื่มหน่อยเลย
ไม่รู้ว่าเอาน้ำเย็นเข้ารูปจะช่วยให้อารมณ์คุณพ่อฝ่ายชายเย็นลงไหม
แต่เนี่ยนะต่อหน้าต่อตานักข่าวคือนักข่าวมองหน้ากันเลิกลักเลย
เอาไงดีวะเอาไงดีวะพ่อเดือดมากเลย
คุณผู้ชมเห็นไหมสองคนที่นั่งอยู่เสื้อเลือดหมูคือคุณนิ้งนะ
แล้วเสื้อชมพูนี่เสื้อชมพูคือแม่ของนิ้ง
ดูสิคือแม่กับลูกนี่คืออึ้งมากแล้วชาวบ้านก็มายืนล้อม
ก็มาดูกันอยู่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ
เดือดลั่นบ้านจริงคุณพ่อเนี่ยคือคุณพ่อของโหน่ง
คุณพ่อสุธินอายุห้าสิบเจ็ดปีเขาทุบโต๊ะชี้หน้าด่าเสียงดังเลยนะ
เพราะอะไรฝ่ายนิ้งกับแม่นิ้งนำมาตกลงค่าเสียหาย
ที่บ้านของพ่อโหน่งแล้วตกลงกันไม่ได้ค่ะ
ฉากด่ากันทุบโต๊ะแบบดุเดือดเลย
เรื่องนี้มันมาจากอะไรล่ะนี่สาวนิ้งวัยสามสิบสามปีเธอร้องมา
แล้วก็เป็นข่าวตอนแรกไงบอกว่าเธอโดนเทงานมั่น
ว่าที่สามีหายไปไหนก็ไม่รู้ติดต่อไม่ได้เลย
ออกมารับผิดชอบหน่อยสิแล้วนี่นี่คืออะไร
นี่คือเห มือนกับ ห นังสือ สัญญา เขียนเลยนะสินสอดเท่าไหร่Yung tulong kasi ឲ្យខ្ញុំនិយាយចឹងទៅอ่า ครับ
จะมีการวางสินสอดก่อนเท่าไหร่
เนี่ยบันทึกสัญญาการสู่ขอมั่นหมายเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะมีหนังสือสัญญากันมาแบบนี้แล้ว
แต่คือฝ่ายชายกลายเป็นว่าไม่ทำตามสัญญาแล้วก็เทไป
ฝ่ายหญิงเธอบอกว่าเนี่ยอุตส่าห์ลาออกจากงานประจำมานะ
มาเป็นแม่บ้านแม่เรือนอยู่ที่บ้านผู้ชาย
ตั้งใจแล้วจะลงหลักปรักฐานกับผู้ชายคนนี้
แต่สุดท้ายทำไมพ่อแม่ผู้ชายกีดกันใช่ไหม
ผู้ชายหนีไปเลยติดต่อไม่ได้ด้วย

ใช่ค่ะทีนี้ฝ่ายหญิงเขาก็เล่าต่อนะ
ว่าเจอกันเล่าไทม์ไลน์นิดนึงละกันคุณผู้ชม
เขาเจอกันกับผู้ชายเนี่ยยี่สิบหกกันยา
พบรักกันกับนายโหน่งเพราะอะไรเพื่อนแนะนำก็คือมาดื่ม
ดื่มที่บ้านโหน่งหลังจากนั้นค่ะ

แล้วโหน่งเองนะก็มีครอบครัวมาแล้วเหมือนกัน

ตัดสินใจมีอะไรกันคืนที่ดื่มเหล้านั่นแหละค่ะ
แล้วอย่างที่บอกไงเธอลาออกจากงาน
ไม่เอาแล้วเงินดงเงินเดือนมาอยู่ที่บ้านโหน่ง
จะดูแลสามีพ่อแม่สามี
ฝ่ายชายสั่งให้ออกจากงาน เพื่อมาทำงานที่บ้าน ใช่
ใช่ค่ะแล้วนัดกันวันที่หนึ่งตุลาถูกไหม
จะให้เอาพ่อแม่ของฝ่ายชายมาคุยที่บ้านซิ
ปรากฏว่าพ่อแม่ฝ่ายชายไปก็จริง
พ่อแม่ฝ่ายหญิงนี่ก็เตรียมเอาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมา
ว่าจะเป็นการสู่ขอมั่นหมายเอ้า
เตรียมพยานมาพร้อม เป็นพยานอะเนาะ สุดท้ายพ่อฝ่ายชายคืองงว่า

คือมีตังค์ติดตัวมาแค่สองพันเท่านั้นเอง

ใช่แม่ฝ่ายหญิงบอกว่าทำแบบนี้นี่ถือว่าดูถูกกันมากเลยนะ
ไหนบอกว่าจะเอาสินสอดเป็นเงินห้าหมื่นทองอีกบาทนึงล่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะมามั่นกันก่อนทำไมไม่วางเงินหมื่นนึง

สุดท้ายฝ่ายชายก็ติดต่อไม่ได้เลยเออหนีหายไปเลยนะ
ใช่ค่ะทีนี้ฟังในมุมของผู้หญิงแล้ว ต้องฟังต้องฟังฝั่งผู้ชายบ้าง
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะครอบครัวของโหน่งครับ
พูดความจากฝั่งเขาค่อยฟังนะคุณผู้ชม
โน่งเล่าให้ฟังนะเขาเนี่ยคบกับนิ้งคบกันได้ห้าวันเท่านั้นแหละ
ฝ่ายหญิงนี่ขยันขยอเขาเหลือเกินให้ไปคุยกับพ่อแม่
โดยอ้างว่าโดยนิ้งเนี่ยอ้างบอกนะว่าพ่อแม่จะฆ่าที่หนีมาอยู่บ้านผู้ชาย
ก็เลยอยากให้พ่อแม่โหน่งไปคุยด้วย
คุยไปคุยมาอ้าวกลายเป็นบังคับให้แต่งงานซะอย่างนั้น
และหลังจากไปพูดกับผู้ใหญ่แล้วนิ้งก็มาอยู่กับที่บ้านเขา

และครั้งสุดท้ายที่เป็นจุดแตกหักเลยนะอันนี้โหน่งบอก

นิ้งเนี่ยมาบังคับให้เขาเอาที่นาสิบไร่ไปจำนอง

โหน่งบอกทนไม่ได้แบบนี้ไม่ได้

แล้วก็มีการมาด่าโหน่งอีกว่าเนี่ยแบบไม่มีปัญญาใช่ไหมล่ะ
ไม่มีปัญญาดูแลผู้หญิง

ผู้ชายเขาบอกว่าอันนี้ไม่ไหวเลยนะ
ไม่ทนแล้วอะโหน่งหนีไปอยู่บ้านญาติ
โหน่งไม่ทนโหน่งไม่ไหวครับหายหน้าไปหนึ่งสัปดาห์
คือจริงโหน่งบอกว่าเขาเองก็รู้สึกไม่ดีแล้ว
ตั้งแต่วันที่พ่อเขาไปหาทางญาติฝ่ายหญิง
แล้วก็อยู่การไปหากัน
กลายเป็นว่าจะมั่นหมายจะเรียกค่าสินสอด
โหน่งก็ยังงงพ่อก็ยังงงอยู่
โหน่งก็เลยกลับมาที่บ้านแล้วฝ่ายหญิงก็กลับมาอยู่ที่บ้านด้วย

อะไรเขาเรียกใจมันหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว

ใช่ทีนี้พอมันเป็นเรื่องเป็นราวออกข่าวไป

ครอบครัวของฝั่งผู้ชายก็เลยอะนัดมาเลยนิ้ง
นิ้งมาเลยมาเจรจามาตกลงค่าเสียหายกันละกัน

นี้ถูกต้องเพราะว่าทีแรกฝั่งนิ้งเรียกร้อง

แล้วพ่อโมโหชี้หน้าทุบโต๊ะตีโต๊ะด่าแบบนี้เนี่ยนะ

เพราะเธอเนี่ยบุกรุกเข้ามาในบ้านมาเปิดแอร์บ้านฉัน

ทั้งที่จริงเธอบอกว่าเธอไม่มีลูกไม่มีผัว
แต่อ้าวไปสืบรู้มาว่าเธอมีลูกตั้งสามคน
แล้วมาโกหกทำไมนี่แผนสูงนะเนี่ย
หลอกเอาโฉนดที่ฉันเพิ่งให้ลูกชาย
จะเอาของลูกชายไปจำนองอีกเหรอ
รับไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นประเด็น

แม่กับนิ้งขี่มอเตอร์ไซค์

ดันเสียงขึ้นชาวบ้านเขาเป็นไงคะ

โหไล่โหไล่หลังแบบนี้เลยค่ะ
ทีนี้พอคุยกันไม่ได้ฝั่งนิ้งก็บอกว่า

บุกลุกเข้ามาในบ้านเขาอะอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า

ก็นี่ไงเดี๋ยวต้องให้ตำรวจดูเรื่องนี้ด้วย

นักเลยกอดอกเอาเลยค่ะ เออให้เขาเจรจาตกลง

พ่อเจ้าบ่าวนะเราก็นำเสนอให้ฟังทุกฝ่ายนะคุณผู้ชม
ส่วนจะเลือกทีมไหนเลือกข้างไหน